คุณผู้ชมมาดูเรื่องของน้องต่องกันหน่อย
แม้ดังไปแล้วฮะน้องต่องเด็กกระตันยู

เรื่องถึงหูนายกนายกถึงขั้นกับต้องโพสต์

แต่ตองบอกว่าไม่ผมจะปั่นจักรยานขายต่อ

แล้วครอบครัวของต่องบอกว่าไม่จะไม่ลงทะเบียนเอาห้าพัน
เพราะยังพอมีเงินกินอยู่

ครอบครัวนี้บอกว่ายังพอจะหาเงินได้อยู่

เรื่องไปลงทะเบียนลงให้คนอื่นลงไปเลย
เขาบอกว่าบางคนอาจจะลำบากกว่าเขา

ต่องเด็กหัวจุกน่ารักมากนะฮะท่านนายกนะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานะครับก็สั่งการด้วยตัวเอง
ผู้ว่าสงขาไปดูหน่อย

ให้ผู้ว่าสงขรากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือครอบครัวของต่องหน่อย

เด็กชายจาตุพัฒน์ชีช้าง
อายุสิบปีหรือว่าตองเนี่ยนะเด็กชายหัวจุกยอดกระตันยูนี่แหละครับ
นะฮะโอ้โหเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
เขาเป็นชาวระโนธสงขราครับหาเงินเลี้ยงทั้งย่าทั้งทวดสอง
คนอายุเยอะทั้งหมดเลยก็ปั่นจักรยานสามล้อขายผักนี่
มีอะไรบ้างมีกล้วยมีข้าวโพดสารพัดทีเดียว
บางวันมีสตอห้อยเป็นพวงเลย
สตอเบอรี่เหรอ ไม่ ภาคใต้นี่แหละ สตอภาคใต้นี่แหละ
นะเขาอยู่ที่ตลาดมรโนธนะคุณผ่านไปคุณแวะไปได้นะ
จริงแล้วต่องทำตั้งแต่เจ็ดขวบทำมาสามปีแล้วอันนี้อายุสิบขวบแล้ว
ล่าสุดนักข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยยังใส่เสื้อแดงปั่นจักรยานขายอยู่เลยอะ
นะฮะไปดูที่บ้านกันหน่อยปรากฏว่าตอนนี้นะมีความช่วยเหลือไปถึงแล้ว
แต่ต่องยังคงปั่นจักรยานขายกันอยู่ที่ตลาดครับนะขายทุกวันเลย
ระยะทางจากบ้านตลาดตลาดไปบ้านเนี่ยประมาณกิโลหนึ่ง
นะยังขายจุดเดิมข้างตลาดประโนธคนไปรอซื้อผักนะฮะ
คือต้องยอมรับว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยออกไปนอกบ้าน ต่องก็ปั่นเงียบๆคนเดียว อืมใช่
นั่งเงียบคนเดียวคนไม่ค่อยไปซื้อผักเท่าไหร่
ก็เห็นแล้วก็แบบขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่เหมือนกันแหละเนี่ยเออมันไม่มีคนซื้อ
ดูเงียบเหงาเนอะเออย่าของต่องเองต่องเองก็บอกว่า
ขอบคุณท่านนายกนะครับที่เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ทหารก็เข้าไปช่วยภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ที่มันเป็นย่าคานะ
มันคือการสร้างโรงเพาะเห็ดให้กับต่องแล้ว
คุณย่าเอาไว้ปลูกเห็ดขาย นะรวมไปทั้ง ทำแปลงผัก เออนี่นี่ทำแปลงผักต่างๆนานานะแล้วก็คือต่อยอดอาชีพ อ๋ อ นี่นี่นี่
ต่อชีวิตไม่ได้ให้เหมือนที่เราเคยพูดกันว่าไม่ได้ให้แค่ปลาเป็นเงินแต่ให้เครื่องมือหาปลาดีกว่า
คือให้เครื่องมือที่เขาปลูกผักปลูกเห็ดกันต่อไปจะได้ขายของต่อไปได้
ให้ได้พึ่งตัวเองได้ อันนี้ดีอันนี้ดีนะให้กำลังใจครอบครัวของต่องแล้วก็คุณย่าคุณทวด
ของต่องด้วยสู้แล้วกัน ต้องชื่นชมคุณย่านะสอนหลานมาดีนะ